ที่อายุยืนที่สุดในโลกที่ยังมีชีวิตอยู่

ไปดูหน้าตากันก่อนแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยทายในใจ
นี่หน้าตาดูไม่ค่อยมีอายุเท่าไหร่ไม่ค่อยแก่เท่าไหร่เลยนะคะ
วัยหนึ่งร้อยสิบสองปีค่ะ
ครองตำแหน่งคนที่มีอายุมากที่สุดที่ยังมีชีวิตอยู่
ก็นำใบรับรองนี้ไปมอบให้กับคุณทวด
ถึงที่บ้านพักคุณทวดในเมืองไฮฟาที่อิสราเอลเลย
นายอิสราเอลคริสตัลคนนี้เกิดที่ประเทศโปแลนด์ค่ะ
เกิดวันที่ สิบห้า กันยายน ปีคริสตศักราช
โดยการยืนยันแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลประวัติของคุณทวด
ก็ได้รับความช่วยเหลือจากสำนักงานวิจัยดูแลผู้สูงอายุ
และสำนักงานสถิติชาวยิวในโปแลนด์
ทำให้ได้รับเอกสารยืนยันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
ลูกชายของคุณทวดอิสราเอลก็คือนายไฮอิมคริสตัล
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่คุณพ่อเกิดในโปแลนด์เนี่ย
ตอนนั้นโปแลนด์เองยังเป็นส่วนหนึ่งของเยอรมนีอยู่เลยนะคะ
ก่อนที่ครอบครัวจะอพยพไปอยู่ที่อิสราเอลในปี สองสี่
หลังจากที่รอดชีวิตจากค่ายกักกันอัลชวิทซ์ได้ค่ะ
โดยแม่ของคุณทวดอิสราเอลเนี่ยเสียชีวิตไปขณะที่เขาอายุเจ็ดขวบ
ส่วนพ่อก็ถูกทหารรัสเซียจับไปเป็นตัวประกันในช่วงสงครามโลก
ครั้งที่หนึ่งกำลังปะทุทำให้คุณทวดอิสราเอลนั้นเป็นเด็กกำพร้าค่ะ
ต้องเอาชีวิตรอดดิ้นรนเพียงลำพัง
ก็เลยทำให้คุณทวดเป็นคนเข้มแข็ง
ฝ่าฟันทุกอย่างในชีวิตไม่ยอมแพ้ทุกอย่าง
ซึ่งเคล็ดลับของการใช้ชีวิตและอายุยืนยาวของคุณทวดก็คือ

ผู้ที่ครองตำแหน่งชายที่มีอายุมากที่สุดที่ยังมีชีวิตอยู่ก็คือ
แต่ว่าเพิ่งจะเสียชีวิตไปเมื่อมกราคมที่ผ่านมานี้เอง
ด้วยวัย หนึ่งร้อยสิบสอง ปีเท่ากันค่ะ